พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะเขามีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นคลิปของชายคนนึงคือไปคุ้ยหาอาหารในถุงขยะที่อยู่ข้างทางอะทีนี้พอผู้หญิงคนนึงไปเห็นภาพนี้เข้าก็สงสารนะคะถึงกับวนรถกลับไปแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
พี่คะ อะน้องเอาไว้กินนะคะ มีแมสด้วยนะใส่ ไม่มีตังค์เหรอถึงมากินข้าวอย่างนี้ อันนี้มันมีมาม่ามีปลากระป๋องมีอะไรอยู่นะ ค่ะ มันสกปรกหรือเปล่า
เนี่ยค่ะ ที่หน้าห้างสรรพสินค้าตึกคอมถนนศรีจันทร์ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคือ
มีผู้หญิงคนนึงเนี่ย เห็นภาพนี้ค่ะแล้วก็สลดใจโอ้โหคือนั่งคุ้ยถุงขยะกินอาหารจากขยะแบบนั้นนะมันก็ สกปรกอยู่แล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหวก็เลยเอาทั้งมาม่าทั้งปลากระป๋องทั้งน้ำรวมทั้งหน้ากากอนามัยด้วยค่ะเอาไปให้ชายคนนี้ที่กำลังคุยเศษอาหารอยู่นะคะ
เธอบอกว่าอย่าไปกินเลยนะคะสกปรกแล้วก็ให้กินของที่เธอเอามาให้แทนนะคะแล้วมีหน้ากากอนามัยด้วยจะได้ใส่คลิปนี้ผู้ใช้
เลยวนรถกลับไปหาน้ำตาไหลเลยกำลังกินเศษข้าวในถุงขยะที่มีคนเอามาทิ้งตอนแรกนึกว่าจะมีอายุหน่อยแต่เงยหน้าขึ้นมา อายุยังไม่เยอะค่ะ
ชีวิตคนเราทำไมแตกต่างกันขนาดนี้ คนมีกินมีใช้ก็กินทิ้งกินขว้าง คนไม่มีจะกินต้องอาศัยข้าวในกองขยะประทังชีวิตไปวันๆ
นี่คือเหตุผลที่เวลาไปไหนกินข้าวที่ไหนถ้าไม่หมดจะห่อทันทีเพราะเราอาจจะเจอคนอย่างพวกเขาก็ได้
อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะสมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ประหยัดอดออมและแบ่งปันนะคะ
พอมีคนเห็นคลิปนี้เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าโหน่าสงสาร แล้วก็ชื่นชมคนที่โพสต์แล้วคนที่ เข้าไปช่วยเหลือ่ เนี่ยนะคะ ใช ชื่นชมค่ะ
คนที่โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ บอกว่า มีคนบอกว่าบางวันน้องเขาจะมาขอข้าวกินที่ริมริมบึงแก่นนครบ่อยๆ เพราะแถวนั้นร้านอาหารเยอะ บางวันก็ไปที่ร้านสารตั๊กแตนขายไปขอช่วยเขาขายแลกข้าวกิน แล้วก็มีพี่ที่เขาทำงานรับรถอยู่แถวนั้นคอยซื้อข้าวให้น้องกินด้วย อีกอย่างที่ถามจากคนแถวนั้นมาค่ะ เขาบอกว่าน้องเขาอาจจะสติไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าตอนบางครั้
ก็พูดคนเดียวนะคะแต่จากสถานการณ์โควิดร้านอาหารแถวนั้นมันปิดหมดนะคะคงไม่มีใครให้น้องเขากินเลยหิวโซต้องคุ้ยขยะหาอาหารแบบนี้นะคะคนที่โพสต์ก็บอกว่าถ่ายคลิปนี้เอาไว้และโพสต์ในโซเชียลว่าอยากจะสะท้อนสังคมว่าทุกวันนี้คนเร่ร่อนต้องใช้ชีวิตกันยังไงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือคนเร่ร่อนเหล่านี้เนี่ยอยากให้รับไปดูแลในสถานที่ของรัฐจะได้มีบ้านอยู่มีอาหารกินไม่ต้องลำบาก
แบบนี้นะคะ อืมก็เห็นใจนะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยเรื่องของการรักษาและที่สำคัญเรื่องของโควิด สิบเก้า เขา ไม่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะค่ะ อ่า อืม